แต่ละพื้นที่ทั่วประเทศไทยก็มีการจัดกิจกรรมจิตอาสากันนะคะ
เพื่อที่จะถวายเป็นเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษค่ะ
ซึ่งไปดูในแต่ละพื้นที่กันนะคุณผู้ชมไปดูที่อ่างทองกันก่อนเลยค่ะ
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือมะตลาดทรัพย์ทวีค่ะ
อยู่ถนนอ่างทองสิงห์บุรีในตำบลย่านซื่อ
นายชัยสุวพันธ์นายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง
นำอาหารคาวหวานก๋วยเตี๋ยวเรือลาบน้ำตกส้มตำเฉาก๊วยน้ำดื่ม
เลี้ยงแล้วก็ให้บริการฟรีกับประชาชนชาวจังหวัดอ่างทอง
ตั้งแต่เก้าโมงเช้ายาวไปจนถึงสี่โมงเย็นเลยนะคะ
แถมยังมีการให้ประชาชนเขียนฉลากคูปองลงในกล่องจับฉลากชิงโชคกันด้วย
จากนั้นตอนสี่โมงเย็นค่ะนายชัยนายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง
ก็มีการจับฉลากมอบสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งสลึงจำนวนห้าเส้น
พัดลมยี่สิบตัวแล้วก็สลากกินแบ่งรัฐบาล
ให้กับประชาชนชาวอ่างทองที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ
ก็ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะ
ส่วนที่จังหวัดอำนาจเจริญนายสุริยะอมรโรธวรวุฒิผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นประธานนำจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
ทำกิจกรรมขุดลอกคูครองทำความสะอาดเก็บขยะในแหล่งน้ำห้วยสวรรค์
ณบริเวณครองภายในสวนพุทธอุทยานด้านหน้าสารกลางจังหวัด
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีรู้รักสามัคคี
ถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
พร้อมกันณบริเวณอ่างเก็บน้ำด้านหลังสารกลางจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ส่วนที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมานะคะ
วิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครรา
ชศรีมาเป็นประธานเปิดนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

เพื่อเผยแพร่พระราชประวัติพระราชกรณียกิจ
และพระอัจฉริยภาพในด้านต่างๆของในหลวงรัชกาลที่สิบ
รวมถึงให้ประชาชนได้แสดงความจงรักภักดี
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ก็จะสามารถเข้าชมกันได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการเลยค่ะ